พุ่งชนท้ายรถพ่วงที่จอดอยู่ข้างทาง
ทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะครับ

ตำรวจสพกระทุ่มแบนพร้อมด้วย
แพทย์เวรจากโรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยู
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วง
บนถนนพุทธสาครอำเภอกระทุ่มแบน

จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนนะครับ
โดยรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
จอดอยู่ในลักษณะเปิดไฟขอทาง

มีนายมนตรีเริกชัยชาวอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาล
เป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงคันนี้
ก็รอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ส่วนบริเวณด้านท้ายรถบรรทุกพ่วง
พบผู้เสียชีวิตเป็นชายสองคนนะครับ
ก็ยังอยู่ในลักษณะนั่งคล่อมบนรถจักรยานยนต์
สภาพศพนั้นที่ตรงหน้าผากของทั้งสองคน

จนเห็นถึงกระโหลกนะฮะเป็นแผลชะกัน
เลือดไหลนองเต็มพื้นถนนครับ
ทราบชื่อคนขี่รถจักรยานยนต์
ใส่เสื้อยืดสีดำก็คือนายฮานาฟีหรือว่าฟีฮายีมะ
ส่วนคนนั่งซ้อนท้ายใส่เสื้อลายสีเหลือง
ทราบเพียงชื่อเล่นก็คือนายกุ้งนะครับ
ทั้งสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เพื่อนของผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวนรมนจันทอง

ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนก็ไปดื่มกินอยู่กัน

จากนั้นผู้เสียชีวิตทั้งสองก็ขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ซ้อนกันออกมาเพื่อจะกลับที่พัก

ทีนี้ครับก็มีคนขับรถรีบมาบอกนางสาวนรมน
บอกว่าทั้งสองคนขี่รถจักรยานยนต์
ไปชนท้ายรถพ่วงจนทำให้เสียชีวิต
นางสาวนรมนรีบออกมาดูที่เกิดเหตุ
แล้วก็พบว่าเป็นนายฟรีกับนายกุ้ง
เสียชีวิตคาที่เกิดเหตุนะฮะ
ขณะที่นายมนตรีเริกชัยคนขับรถบรรทุกพ่วง

ขับรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อคันนี้
มาจอดข้างทางได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว
เพื่อรอที่จะนำรถเข้าไปบรรทุกเหล็กที่โรงงาน
นะครับแล้วก็ตรงนี้ฝนมันก็ตกปล่อยใช่ไหม

จังหวะที่เขากำลังจะลงไปซื้อของกิน

ก็รู้สึกเลยได้ยินเสียงเลย
แรงรถมันสั่นสะเทือนแล้วนะ
เพราะว่ามีรถมาชนท้ายแล้วก็เสียงดังโครมเลยนะฮะ

ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่มาชน
แทกตรงมุมของรถบรรทุกพ่วงด้านหลังข้างขวา
แล้วมีผู้เสียชีวิตสองคน
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากการขับขี่ขณะมึนเมานะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปเห็นฝนไหมฮะฝนโปรยปลายลงมานะฮะถนนก็ลื่น
จึงทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งไปชนท้ายกับรถบรรทุกพ่วงที่จอดไว้
แต่มันก็จอดในลักษณะสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะคุณนะ

อยู่เกือบจะกลางตรงถนนจนเลนแรกเนี่ยนะฮะ
ส่วนศพผู้เสียชีวิตถูกนำส่งไปชนะสูตรอีกครั้งที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะครับ
จากนั้นตำรวจจะได้ติดต่อญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองคนมารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
แล้วก็ต้องตรวจสอบเรื่องของการจอดรถพ่วงจอดไว้ในที่เสี่ยงในที่อันตรายหรือไม่นะฮะ